ขยับต่อไปดูแรปเปอร์สาวคนดังฮะมิลลิมิลลิเป็นไง
มีฤทธิ์ก็คือมีปัญหาก็คือไปวิจารณ์รัฐบาลดังนั้นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็เลยเรียก
ท้ายที่สุดแล้วมิลลิไปตามนัดฮะและตอนไปตามนัดเนี่ยบรรดาคนที่มาให้กำลังใจ
เปิดเพลงของมิลลิให้ด้วยเพลงอะไรนะพักก่อนใช่ไหมเพลงพักก่อนให้กำลังใจมิลลิฮะ
นี่ไม่ใช่ผับนะฮะนี่สอนอนางเลิ้งนะ
มิลลิเขามารับทราบข้อกล่าวหามิล

รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็จะมีกลุ่มกลุ่มดาวดินกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้ายืนรออยู่แล้ว
ขึ้นป้ายด้วยขึ้นป้ายพักก่อนประยุทธ์ก็คือลุงตู่
พักก่อนตำรวจเพราะอะไรพักก่อนพักก่อนคือเพลงของมิลลิและประยุทธ์กับ
ตำรวจเนี่ยเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องที่มิลลิไปพูด
ทำให้คนเนี่ยโหแห่ไปแห่แหนไปเซฟมิลลิกันหมด
เพราะว่ามิลลิโดนหมายเรียกอย่างเป็นทางการแล้วมิลลิก็มาจริง
ตอนแรกเนี่ยมิลลิก็เครียดมากเลยนะเครียดเรื่องนี้เหรอเปล่า

สุดท้ายก็นี่ชุดประจำชาติของมีเละเลย

คำว่าชุดดำเนี่ยไม่ได้มีแค่ความดำของชุด
แต่มันแฝงไปด้วยปริศนาที่อยู่ข้างใน

สอบปากคำประมาณสักสองชั่วโมงเสร็จ
ษเสร็จออกไปกลับเลย

คือยอมรับสารภาพเอาพูดจริงทำไมอะ
ก็พูดจริงยอมโดนปรับ สองพัน บาท
ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงด้วยแล้วพูดอีกไหม พูดอีกเดี๋ยวพูดอีก
นี่ครับคือความเคลื่อนไหวของมิลลิแต่กรณีที่ตำรวจเรียกเนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณสนธิยาสวัสดีนะ
คุณสนทิยาสวัสดีที่พยายามไปเรียกตำรวจแจ้งตำรวจเนี่ยให้ดำเนินการกับดาราที่พากันคอเอาท์
และคุณสนทิยาสวัสดีเป็นไงบ้าง
คุณสนธิยายืนยันว่านี่ทำในฐานะส่วนบุคคล เห็นแล้วมันมีความไม่สบายใจไม่ชอบมาพากล ค่ะ
ดังนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพักพลังประชารัฐแต่ประการใดแต่ทันไม่ทันแล้ว
เพราะว่าคนด่าพักพลังประชารัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะอะไรก็คุณคุณคือใครคุณคือคนสนทิยานี่แหละ
เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐเป็นอดีตผู้สมัครสอสอ
พรรคพลังประชารัฐฮะคนก็เลยด่าพรรคพลังประชารัฐ
เอาละจะปกป้องลุงตู่ถึงขั้นส่งคนนี้มาเลยเหรอ
สุดท้ายแล้วพลังประชารัฐต้องออกมายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยว

เขาคนนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพักพลังประชารัฐด้วยแล้วใครพูด
ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า เลขาออกมาเองเลยฮะ ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าบอกว่าคนนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ โอ้เลขาพรรคเลยนะค่ะ
อ้าวจะไม่เกี่ยวได้ไงภาพมันออกประวัติก็มี
ว่าเขาเกี่ยวข้องกับพลังประชารัฐจริง
เขาเคยมาสมัครเป็นสมาชิกพลังประชารัฐจริง
มาอยากจะมาสมัครเป็นผู้สมัครสอสอ
แต่มาได้สี่วันพักพลังประชารัฐคัดชื่อออก
เพราะเขามีชื่อซ้ำซ้อนกับพักการเมืองพักอื่น
ดังนั้นคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพลังประชารัฐแต่ประการใดแล้ว

นั่นสิ เขาก็ต้องมีความ สอดรับสอดคล้องกันนี่แหละ
เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมธิการด้านกฎหมาย

ไม่มีคนรู้จักเลยมันไม่มีทาง
เพราะฉะนั้นคนนี้แต่ตอนนี้พลังประชารัฐเนี่ยออกมาปางห้ามญาติ
แล้วอย่าเพิ่งด่าพลังประชารัฐเขาทำของเขาเองนะฮะสนทิยา

ค่ะสวัสดีแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ